ไทยรัฐทอล์คของไทยรัฐเนี่ยนะคะ ก็มีคุณเรพิธีกรจอมขยี้
พาไปผ่าดวงเมืองปีหกสี่กับนักพยากรเรื่องร้ายประเทศไทย
นอสตาดามุสเมืองไทย หรือว่าอาจารย์โสรัจจะนวลอยู่นะคะ
ซึ่งเขาก็เป็นเจ้าของคำทำนายล่วงหน้าที่แม่นยำเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เกี่ยวกับเรื่องโลกแล้วก็ประเทศไทยที่จะเผชิญกับเชื้อโรคสายพันธุ์ใหม่ด้วยค่ะ
ส่วนปีหกสี่เนี่ยนะคะยังคงเป็นปีที่ร้อนแรงและจะหนักกว่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ในทุกๆด้านเลยนะคะถึงขนาดที่ตั้งฉายาว่า
เป็นปีวัวกระทิงไฟที่ค่อนข้างดุเดือดด้วยค่ะไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันเลยค่ะ
ถ้าดูจาก ดวงดาว ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ ครับ ครับ
ยังร้อนแรง ยังร้อนแรงค่อนข้างค่อนข้างมาก กว่าร้อนแรงกว่าปีที่แล้ว
น่าจะมากกว่า ในเกือบทุกด้านนะครับ โอ้โห โอ้โห
เพราะว่าที่ยังร้อนแรงเพราะว่า มฤตยูท่านยังอยู่ ครับ อืม
ถ้ายังยังยังยังทับ ลัคนาดวงเมืองอยู่ ต้องเจออะไรอีกเยอะ ค่ะ
หรืออาจจะเรียกว่าปีนี้เป็นปีงัวกระทิง ไฟนะครับ วัวกระทิง
วัวกระทิงไฟด้วย นะครับเพราะว่ามันมันทั้งชนทั้ง ทั้งอะไรที่มันดุเดือด
เป็นช่วงปีที่หนักนิดนึงเรายังมีดาวเสาร์ อ่า
เสาร์นี่อยู่ในราศีมังกร ก็ยิ่งเพิ่งย้ายมา ใช่เพิ่งย้ายมา
แล้วก็ตั้งฉากอยู่อย่างนี้ไปอีกตั้ง ระยะยาวด้วยนะครับ
แล้วก็อีกดวงหนึ่งก็คือ เราจะมีดาวอังคารกับดาวศุกร์ โอ้โห
อันนี้ย้ายย้ายเข้ามาสู่ราศีกรกฎ ครับ อืม
ครับ ในเดือนมิถุนายน ปีหกสี่เนี่ยนะครับ อืมอืม ครับ
อันนี้ถือว่าทุกเรื่องมันใหญ่หมดเลย
เกิดขึ้นตอนนั้นและอย่างที่บอกไว้เดือน มิถุนายน
ตามดวงดาวมันจะตั้งฉากกันหมด ดาวสำคัญทั้งนั้นเลย
แล้วก็ ระเบียบแบบแผนเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไป

คืออะไรที่เคยอยู่ในระเบียบมันก็จะเริ่มไม่อยู่นะครับ

เขาบอกว่าเรื่องหนักหนาสาหัสที่ไทยต้องเจอเนี่ยนะคะ
อาจารย์โสรจะแนะนำบอกว่าสามารถผ่อนหนักเป็นเบา
ด้วยการทำบุญใหญ่อย่างจริงใจแล้วก็บ่อยครั้งแบบให้เป็นวาระแห่งชาติเลยนะคะ
ตั้งแต่ระดับผู้นำประเทศไป
และยังทำนายด้วยว่าปีหน้าประเทศไทยจะเกิดเหตุการณ์ทางการเมืองที่รุนแรง
และจะเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวผู้นำประเทศค่ะ
อันดับแรกก็ควรจะทำบุญ ครับ อย่างน้อยเนี่ยแต่เราต้องทำบุญกันแบบ
คือควรจะทำแบบจริงใจจากเรา อันนี้ตั้งแต่ผู้นำของรัฐบาลเลยก็
เหมือนทำให้ทุกคนเหมือนมีใครสักคนหนึ่ง
ที่เป็นห่วงเป็นใย ประชาชนเนี่ย

พอเริ่มตรงนี้ก็จะมีคนตาม
ทั้งที่อาจจะความคิดขัดแย้งหรืออะไรก็ตาม
ทุกอย่างก็จะค่อย

การยุบสภานี้ก็มีโอกาส
มีโอกาสเพราะว่าอาจจะแก้ไขปัญหากันไม่ได้
นะครับ แล้วก็ดวงนี้ที่จริงเนี่ยเรื่อง
เรื่องเกี่ยวกับพวกการเมืองเนี่ย
ก็น่าจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาแล้ว
นะครับถ้าจะมีอะไรก็ต้องเป็นช่วงนั้น
แต่ช่วงเดือนมิถุนานี่คือใหญ่สุด

มันจะเป็นสงครามแต่จะเป็นหรือไม่เป็น
อย่างที่บอกว่าดวงดาวก็อาจจะไม่ได้

อันนี้เป็นเพียงชี้ทางนำทางให้เราเท่านั้น
ครับ หลังจากนั้นจะมีการเลือกตั้งไหมฮะอาจารย์

ถ้าตามดวงดาวมันน่าจะยังอะ

เป็นสุญญากาศมันไม่รู้อะไร

และหลุมดำนี้จะอยู่จากมิถุนาไปจนถึงสิ้นปีเลยว่า

ผัวพันเกี่ยวข้องกับดวงเมืองเยอะมาก

เป็นดวงที่ปีนี้ที่สำคัญของท่านมากนะครับ

คือปีนี้ถ้าจะมีอะไรก็คือในปีนี้แหละ

แต่ตรงนี้ก็เหมือนกันก็อยากจะ
ถ้ามีอะไรเนี่ยคือให้ท่านทำบุญ

หรือว่าจะเป็นผู้นำในการทำบุญประเทศเลยก็ได้

คุณผู้ชมสามารถติดตามคำทำนายอย่างละเอียด

ที่จะมีการกลายพันธุ์และรุนแรงกว่าเดิมนะคะ
แต่ว่าไทยจะเจอสมุนไพรในการรักษาด้วย